สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะเปิดมาด้วยเรื่อง
ประเด็นความโป๊ะแตกกันเลยทีเดียวนะคะเจอกับคุณเรือนขวัญ
เธอบอกว่าขอกลับไปใช้ชีวิต
ตามเดิมถูกต้องขอกลับ มันได้ไหมเอาจริง

เออนะคะคุณผู้ชมบานปลายแล้วค่ะคุณค่ะนะคะ
อย่างที่เรานะคะนี่ภาพเอกสารคุณผู้ชม ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ได้เรื่องได้ความค่ะ ค่ะ อืม
เอกสารฉบับนี้ค่ะลงวันที่วันนี้เลยสดร้อนนะคะจากกัปตันแล้วก็ครอบครัวค่ะ
บอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวการตั้งคันแล้วก็การแท้งของอดีตแฟนสาวของกัปตันนั้น
ส่งผลให้กับแต่ละครอบครัวได้รับผลกระทบในหลายด้านเลยแล้ว
โดยทุกฝ่ายค่ะได้รับผลกระทบประชุมหารือร่วมกัน
มีข้อสรุปว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
และเพื่อเป็นโอกาสในการพิสูจน์ความจริงให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม
จึงขอตัดสินใจนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายคุณคะ

และได้ลงท้ายว่ากัปตันและครอบครัวนะคะ

ส่งกำลังใจมาให้อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชม
โดยหลังจากที่มีการแจงเอกสารฉบับนี้นะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้านะ

ไปยังหนึ่งในทีมที่ปรึกษาของครอบครัวกัปตันนะคะ

ก่อนหน้านี้มีความพยายามที่จะพูดคุยกับคู่กรณีก่อนหรือเปล่า

มีข่าวลือในโลกโซเชียลว่าจริงครอบครัวทราบแต่แรก

และมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกหรือไม่

ออกมาชี้แจงความจริงหรือขอโทษครอบครัว
จะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะดำเนินคดีแต่

ทีมข่าวได้รับคำตอบนะคะว่าอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถให้รายละเอียดอะไรได้มาก
เพราะว่าครอบครัวต้องรอปรึกษากับทนายความ
แล้วก็อยู่ระหว่างจัดการเรื่องเอกสารบางอย่างค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
แล้วก็จากข่าวที่เกิดขึ้นค่ะไม่ได้มีผลกับงานในวงการบันเทิงของกัปตันนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาน้องค่ะยังทำงานตามปกติ
แล้วก็สภาพจิตใจตอนนี้ต้องบอกว่าดีขึ้นมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
มาดูในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่าวันนี้
วันนี้แฮชแท็กกัปตันชลธรพุ่งพรวดมาเลยนะคะ
อันดับปุ๊บอันดับที่สองของเทรนด์ทวิตเตอร์เลยคุณผู้ชมค่ะ
ชาวเน็ตนะแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายมากมายค่ะ
หลังครอบครัวตัดสินใจดำเนินคดีกับคุณมิ้งอะนะ
แล้วก็เชื่อว่าการเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายค่ะ
จะเป็นทางออกที่ยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย
เพราะว่าเปิดโอกาสให้ต่างฝ่ายต่างแสดงความบริสุทธิ์ใจ
สู้กันด้วยความจริงก็สู้กันด้วยตามกฎหมายนั่นแหละค่ะ
คือถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายเป็นจริงอย่างที่พูดไปอย่างที่ชี้แจง
ก็ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวถูกไหม
ต้องคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มาดูเทรนด์บ้างนะวิภาค
วิจารณ์กันไปยังไงบ้างในโลกทวิตเตอร์คุณผู้ชม
แบ่งเป็นสองฝ่ายเยอะตั้งแต่แรกอยู่
แรกสงสารเหลือเกินน้องมิ้งแหมชีวิตเธอเนี่ยนะ
ส่วนความเห็นที่สองนะคะบอกว่ามันไม่ได้หรอกแบบนี้มันต้องให้สังคมรู้เห็นกันไปเลย
ว่าจะทำแบบนี้เป็นไปไม่ได้มาดูแล้วกันขั้นตอนกฎหมายจะเป็นอย่างไร
เนี่ยความเห็นก็แตกเป็นสองฝ่ายแล้วนะคะทั้งเห็นอกเห็นใจก็มี
ทั้งแบบเปลี่ยนฝ่ายย้ายข้างก็มีเหมือนกันแต่เรื่องนี้ต้องตามกันต่อยาวค่ะ
เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าเตรียมที่จะฟ้องแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามิ้งมาขอโทษหรืออะไรอย่างนี้
สรุปมันจะออกมาเป็นแบบไหนจะดำเนินคดีต่อหรือเปล่านะคะ